คุณผู้ชมคะใครที่เคยไปบางกระเจ้าที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
จะทราบดีว่าภูมิประเทศบริเวณนั้นเป็นลักษณะร่องสวนเป็นร่องน้ำเยอะเลย
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะอายุสักประมาณ สี่สิบสอง ปี
ไปเป็นลมล้มพับแล้วหน้าเนี่ยขม่ำไปตกอยู่ในที่ร่องน้ำ
มีคนไปเจอพยายามที่จะยื้อชีวิตเธอนะคะแต่สุดท้าย ไม่รอดค่ะ
เธอเสียชีวิตนะคะเนี่ยเป็นสภาพที่กู้ภัยไปถึงแล้วก็ต้องนำร่าง
ห่อกับผ้าขาวแบบนี้ค่ะ ตำรวจสภพระประแดงพร้อมด้วย
กู้ภัยนะคะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ตายก็คือนางสาว
ทิตารีสงวนวงทองอายุ สี่สิบสี่ ปี จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณบ้านเลขที่
หมู่หกตำบลบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ลักษณะตอนที่เธอไปเสียชีวิตเนี่ยคือเป็นร่องน้ำ
สอบถามนางสาวจรุวัลวรชื่นอายุหกสิบแปดปีเป็นเพื่อนบ้าน
เล่าบอกว่าแม่ของผู้ตายไปหาเธอที่บ้าน
แม่ของผู้ตายบอกว่าช่วยหน่อยไหมช่วยหน่อยได้ไหม
ไปตามหาลูกสาวหน่อยลูกสาวไม่รู้ไปไหน
เธอตัดสินใจถือไฟฉายส่องสว่างออกไปช่วยตามหา
จนกระทั่งไปพบผู้ตายจมอยู่ในร่องน้ำลักษณะคว่ำหน้า
ก็เลยเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยกันอุ้มพยุงขึ้นมาจากร่องน้ำ
แล้วช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาให้การช่วยเหลือ
คาดว่าผู้ตาย อาจจะมีอาการลมชักกำเริบ
ระหว่างที่เดินอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุ
กระทั่งตกลงไปที่ร่องน้ำแล้วไม่มีใครพบเห็น
หลังจากนี้นะคะตำรวจก็ต้องมีการสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องต่อไป
แล้วก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบางจาก
และมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ